ไปดูที่จังหวัดกระบี่หน่อยคุณผู้ชมค่ะ

ตอนนี้กำลังระดมกันเพื่อที่จะค้นหาผู้หญิงคนหนึ่งอายุ ยี่สิบแปด ปี

แล้วก่อนหายเนี่ยก็อาการแปลกด้วยนะคะ
คือซึมเศร้าไม่พูดไม่จาไม่ยอมกินข้าว

เมื่อวานนี้ทั้งชาวบ้านนะคะ

ระดมกำลังกันค่ะออกตามหา
นางสาวมณฑิราปานเมือง

หายไปจากบ้านของแฟนก็คือนายปียวัตร

ระดมกำลังกันห้าสิบกว่าคนตามหานะคะ

หายไปตั้งแต่บ่ายสองของวันที่ห้ากุมภาพันธ์

เดากันว่าถูกของหรือเปล่า
หรือว่าใครที่บ้านอาจจะเคยมีคน
นับถือครูหมอโนรา

ก็ไปรับแฟนมาดูแลที่บ้านที่จังหวัดกระบี่
เขาไปรับมาสองวันที่อยู่ด้วยกัน
นายปียวัตรบอกว่าแฟนไม่พูดด้วยเลย

ก็พูดไปบอกเขาก็เลยพูดไปบอกถ้าเป็นแบบนี้ไม่เอาแล้วนะ
จะพากลับไปอยู่บ้านที่ทุ่งสงศ์

แล้วก็เดินออกจากบ้านไปเลยค่ะ

แล้วแล้วแฟนเขาสื่อสารอะไรให้เรารู้ไหมว่า
เขาไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไง

แฟนเขาเขาก็บอกว่าเขาอะ

ไม่รู้ว่าอันนี้คือเขาสื่อสารยังไงครับ

ไปเจอที่ไหนรู้ไหมนี่ครับ
คุณนัทพงศ์น่าจะ กูโบ กูโบ

ใช่ฮะไปนั่งอยู่ตรงไหนอะ
เขาบอกไปเจอตรงนี้แหละนะคะอยู่ใกล้
อยู่บนถนนใกล้ใกล้กุโบบ้านนาออก

คือห่างจากบ้านประมาณหนึ่งกิโล
แล้วตอนที่เจอนี่คือสภาพอิดโรยเลย
แล้วเจอกันเนี่ยก็ยังไม่ยอมพูดนะ

ด้วยการเขียนในกระดาษเอา

พยายามขัดขืนแต่มันขัดขืนไม่ได้

อยากกลับบ้านแต่บังคับร่างกายไม่ได้